วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพคุณตาจรูน
หรือว่าคุณตาซาเล้งวัยแปดสิบสองปี
ที่ถูกในจอร์ดชายวัยรุ่นทำร้ายร่างกาย
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นวันที่ครอบครัวแล้วก็ผู้ใกล้ชิด
ได้ร่วมกันส่งวิญญาณครั้งสุดท้ายของคุณตาจรูนนะครับ

ไม่เดินทางมาร่วมงานเผาศพคุณตา

แล้วก็ไม่มีญาติมาเป็นตัวแทนแม้แต่คนเดียว
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
มาหาในความขวัญหรือความแบบมาหาแบบ เจอกันอะไรแบบนี้แต่อยากให้มาหาในความขวัญมากกว่าจะได้รู้ว่าแก สบายดีเปล่าเราก็ไม่คิดว่ามัน ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เราก็คิดว่าแกคงแบบ

เสียงร่ำไห้ที่เต็มไปด้วยความอาลัยของนายประพฤติมณีพันธ์

ฐานะเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของนายจรูนมณีพันธ์
หรือตาซาเล้งวัย แปดสิบสอง ปี
ที่วันนี้ต้องลาจากครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ
เพราะการกระทำของบุคคลเพียงคนเดียว
ที่ทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวมณีพันธ์
ที่วันนี้หลงเหลือไว้แต่ความทรงจำ
และถ้อยคำสุดท้ายที่ลูกชายได้กล่าวส่งพ่อสู่สวรรค์

วยภรรยาอันเป็นที่รักวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีของตาซาเล้ง
ที่ยังรู้สึกเสียใจกับการจากไปของสามี
ที่เคยอยู่เป็นเพื่อนดูแลกันมานานร่วม สี่สิบ ปี
แต่กลับต้องด่วนจากไปอย่างไม่มีคำร่ำลา
และจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนส่งดวงวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์
ก็ยังคงคิดถึงคู่ชีวิตที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
และขอให้เขาไปสู่สุคติ เขาไปเขาไปสวรรค์ก็แล้วไปสบายก็แล้ว ไม่ต้อง
อยู่ทุกข์อยู่อะไร ไปเขาไม่ต้องเห็นอะไรไม่ต้องเห็นไปเขา เหลือแต่เราอะ ยังเห็นสิ่งที่นั่นๆทุกอย่าง ก็คนเราเคยอยู่ด้วยกันน่ะ ตอบไม่ได้ ว่าใครเคยอยู่ด้วยกันตั้งสี่สิบปีไม่อยู่ได้ อยู่มาตั้งสิบปีสี่สิบปีอะถ้าเป็นคนอื่นนะ
ให้ไปให้ไปดีให้ไปสวรรค์
ชาติหน้าถ้าหน้าดีจริงมาเจอกัน

ยังทำให้วนิดามณีพันธ์ลูกสาวคนเล็ก
เพียงแต่ให้กำลังใจผู้เป็นแม่และพี่ชาย

ซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกับนายจอร์จผู้ก่อเหตุ
แม้วันนี้จะไร้วี่แววของเขา

เพราะเชื่อว่าใครทำสิ่งใดไว้

พร้อมขอให้การสูญเสียของพ่อ
เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคม
ไม่ติดใจแล้วค่ะก็โหสีให้น้องไปค่ะ

เด็กสมัยนี้ค่ะว่าทำอะไรก็ให้คิดก่อนทำ

เห็นคนแก่หรืออะไรอย่างนี้ก็อย่าไปทำเขาเลย
เพราะว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เห็นคนแก่คนอะไรอย่าง
เขาก็ทำหมดพี่ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
การเสียชีวิตของนายจรูนมณีพันธ์
ที่ถูกยกย่องว่าเป็นคุณตาที่มีจิตใจดี

ให้กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
อีกหนึ่งข่าวที่สังคมให้ความสนใจ
หลังกล้องวงจรปิดหลักฐานสำคัญของคดีนี้
สามารถมัดตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้อย่างอุกอาจ

และยังสะท้อนให้คนในสังคม
ตระหนักถึงการดูแลเอาใจใส่คนใกล้ชิดให้มากขึ้นด้วย

ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน